ส่วนอันนี้เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นกับผู้ชายคนนึงมีอาชีพเผาถ่าน
เผาถ่านขายที่จังหวัดนครพนมค่ะผู้ชายคนนี้ก็อายุหกสิบแปดแล้ว

คาดว่าจังหวะที่เอาฟืนใส่เข้าไปแล้วก้มหัวลงไป
อาจจะหัวขมัมแล้วตกลงไปในเตาเผาถ่าน เสียชีวิตนะคะ โอ้โห
แต่ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าคาดว่าน่าจะเมาด้วยแหละ
ชอบดื่มเหล้าแต่มีอาชีพเผาถ่านขายไง
ก็เลยอาจจะเมาแล้วก็หัวขมัมลงไปจังหวะที่เอาฟืนเข้าไปพอดีแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เตาเผาถ่านด้านหลังกระท่อมนะคะ
ในพื้นที่บ้านโคกสว่างหมู่สี่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่เกิดเหตุพบศพนายประสงค์โยยัตติอายุหกสิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่ในปล่องไฟเตาเผาถ่านลึกเมตรครึ่งนะคะ

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนึงแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนะคะ
จากการสอบถามภรรยาผู้ตายนางตุลโยยติอายุเจ็ดสิบสองปี
เล่าให้ฟังว่าสามีมีอาชีพเผาถ่านขาย
ก็จะมีการขุดหลุมเอาดินมาปั้นเป็นเตาเผาถ่านแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
ก็จะมีปล่องไฟที่เอาฟืนสอดเข้าไปก็จะขุดเป็นหลุมลึกอะนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายประสงค์น่าจะมาตรวจดูแลเตาเผาถ่าน
แล้วก็เอาฟืนใส่เข้าไปในเตาแต่คงหัวขมัมพลัดตกลงไปในปล่องไฟ
เพราะว่าเมาค่ะภรรยาก็ยอมรับเลยว่าสามีชอบดื่มเหล้า
แล้วก็พอตกลงไปก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองแบบเอาตัวเองขึ้นมาได้อะค่ะ
ก็ลึกเหมือนกันเมตรครึ่งก็ถูกไฟไหม้สำลักควันเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุ

จุดเกิดเหตุก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไร
ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
หลังจากนั้นก็จะมอบศพให้ครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ต้องระวังจริงถ้าเกิดว่าดื่มเหล้าหรือเมา
แล้วก็มาทำอะไรแบบนี้มันเสี่ยงนะคะครับเนี่ยโอ้โห